กลับมาเจอกันให้เยอะนะกับข่าวใส่ไข่

คนแชร์กันเยอะเหลือเกินว่ามายูเป็นเด็กพิเศษ
ไม่ใช่เด็กแบบว่าเด็กเห็นผีเป็นคนเห็นผี

ไม่ใช่เขาไม่ได้ไปแชร์ว่าเด็กเห็นผี
แล้วเขาแชร์ว่าอะไรไปทำอะไรพิเศษกว่าปกติอะ

พาลูกไปทำอะไรมาพี่เล่าสิ

ไม่ใช่คือมีคนเขาก็ทักมาอยู่กันเยอะ
คนนู้นคนนี้ก็ทักบอกว่าจริงแล้วอยากให้พามายูเนี่ยไปฝากเป็นลูกพระ
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เราก็เลยพาไปเท่านั้นเอง
แล้วก็ไปฝากพระตอนแรกจะไปฝากทางท่านเจ้าอาวาสที่วัดสุทัศน์ใช่ไหมฮะ
ท่านก็รับแล้วแหละแล้วปรากฏว่าพออีกวันหนึ่งก็พามายูไป
แล้วก็เอาดอกไม้ทูบเทียนพันแพร่อะไรอย่างนี้ไปกราบท่านอะ
ท่านก็กำลังจะรับท่านก็บอกว่าเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง
พอเราบอกไปปุ๊บท่านก็บอกเออเรารับไม่ได้แล้ว อ้าวทำไม

ว่าท่านบอกว่ายังไงเนี่ยถ้าเป็นเด็กที่เกิดสิบห้าค่ำเดือนสิบสองแบบนี้
สองเหมือนกัน อ๋อแล้วสุดท้ายพี่ได้พาไปหรือยัง ก็เลยก็เลยพาไป
ฝากไว้ ปีนี้ไปงานแต่งงานกี่งาน นะฮะ
ปีนี้เหมือนช่วงปีนี้จริงไม่เยอะมาก

ปีนี้ก็ไม่เยอะมากนะเรารู้สึกอะ

แต่ก็ดูคนนอกวงการบันเทิงแต่งปุ๊บ
อยู่เต็มที่ปีนึงครึ่งปี
ก็จะหย่ากันแล้วหรือแยกกันอยู่แล้ว

ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ย
รู้ไหมว่าสถาบันครอบครัวไทยเนี่ย
เขาหย่าร้างกันถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบเก้า คู่
อัตรานะเพิ่มขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบสิบ ปี อืม

บอกเลยสถิติของประชากรไทยเนี่ย

ปี๕เก้ามีคนไทยจดทะเบียนกว่าสามแสนคู่
แล้วก็แต่งไปละสามแสนคู่ยา

มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นสูงขึ้น

ประการ แรกคือความกดดันจากภายนอก มาจาก
สังคมภายนอกเนี่ยความเครียดจากการทำงาน

ดิ้นลนปากท้องสภาวะเศรษฐกิจสังคมที่ตอนนี้
ถ้าบางทีเขาบอกว่าข้าวยากหมากแพงทุกคนก็กดดันกันพอสมควรแหละ
มันก็จะส่งผลกระทบให้ความสัมพันธ์ภายในครอบครัว
แล้วก็คู่สามีภรรยาที่สื่อสารกัน
ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าการสื่อสารไม่ใช่มีการพูดคุยกันเยอะ

ความแล้วบางทีเข้าใจกันผิด เข้าใจกันผิด
ใช่ทำไมไม่คุยกันนะอะไรแบบนี้
ลกไหมล่ะว่าไอ้การสื่อสารเชิงบวก
ถือว่ากุญแจสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างผัวเมียกันเลยนะ
เพราะว่าการใช้คำพูดบางทีเนี่ยบางทีก็พูดกันบางทีมันยังเคลียร์กันได้
แต่ไอ้พิมพ์ไลน์แล้วทะเลาะกันเนี่ยมันหลายอย่างเหลือเกิน
แล้วก็มันมีผลว่าไอ้สิ่งที่พูดจาสื่อสารเนี่ย
มันบรรทอนจิตใจความรู้สึกอาจจะทำให้เรื่องเล็กเนี่ย
กลาย เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ ทำความสัมพันธ์ในทุกวันนี้ กลายเป็นเรื่องใหญ่ อืม
เมื่อโซเชียลมันเยอะขึ้นความสัมพันธ์เนี่ยเปราะบางกันมากขึ้น
มันมีโอกาสติดต่อคนอื่นง่ายขึ้นด้วยถูกไหม
เวลาไปเช็คโซเชียลไปเช็คเฟซบุ๊คแฟนอย่างนี้
แล้วเราก็มาหน่อยเองตีกับเขาเอง มีไหม ล่ะ เออเออเออ เออ

คุณเคยไปเช็คโซเชียลของเมียคุณบ้างไหม

เขาเป็นคน นางเป็นคนสติดี

ด้วยมารยาทแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครจะไปดู ส่วนใหญ่ผู้
บางคนเขาก็ถือว่าอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้ว

หรือบางทีคนเป็นแฟนกันอย่างนี้แม้กระทั่งลูกน้องฉันเนี่ย

ดูละครเยอะ แฟนตัวเองหลับอยู่เป็นเก้งนะเธอแฟนเป็นเก้ง

มันก็เลยนี่ขนาดแค่เป็นแฟนแล้วคนที่เป็นผัวเมีย
มันน้อยจริงมันน้อย
บางทีก็เขาบอกว่าการเงียบไปเลยไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป

คำพูดที่ประชดประชันเออฉันก็เป็นคำพูดท้าทาย
นะฮะถ้าแน่จริงเก็บของออกไปสิ เออเลิกกันเลยไหมล่ะ
จริงเก็บของออกไปสิ มันไปเลยเพราะมันอยากไปอยู่แล้ว
เขาก็มีเมียของเขาอยู่แล้วก็ไปอยู่กับเมียเขานั่นน่ะ
หรือบางที บางทีก็ขุดคุยเรื่องเก่าๆมาพูดซ้ำพูดซากเนี่ย
ใช่เอา ใช่แต่เรื่องพวกนี้มันบั่นทอน
ก็บางทีหาเรื่องทะเลาะเขาหาคำพูดเชิงเก่าหา

แล้วก็ที่เด็ดสุดซึ่งอันนี้ฮอตสุด

ไม่ว่างรับโทรศัพท์ ไม่ว่างรับโทรศัพท์
มีนัด ลูกค้าไม่มี เวลาเลยเออคุณ คุณไปลำอะไรเมื่อคืน

เหรอ เอาตายเธอ

พอดีเราไปเล่นละครให้ของพี่อะค่ะ

มันพูดถึงเรื่องของปัญหาของคนที่แต่งงานแล้วหย่าร้างกัน ตามสถิติมีหลักวิทยาศาสตร์ที่ทำให้คนเลิกเลิกคุยกันด้วยเหตุผลแบบ จากแกนสมองคือสมองคนเรามัน คือ
สั่งการคนเราก็จะมีแบบช่วงประมาณสองถึงแปดเดือน

ความรักจะแบบแฮปปี้มากฉันจะไม่หลับไม่นอนจะทำอะไรก็ได้
ถึงประมาณ สองถึงแปด เดือนไม่เกินนี้แล้วก็ไม่เกิน สอง ปี

มันก็จะทำให้สมองสั่งการว่าเออฉันตื่นนอนได้ฉันนู่นฉันนี่ได้
แต่พอหลังจากนั้นปุ๊บอีสมองเริ่มความคิดจะเริ่มมา

จะเริ่มมีแบบว่าเอ๊ะมันจะต้องเป็นอย่างนั้นสิมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้
เริ่มมีเหตุผลขึ้นพอมันมีเหตุผลปุ๊บ
กลายเป็นปัญหาต่างมันจะตามมาคนมันก็เลยมีโอกาสเลิก

เข้าใจว่าโดยปกติคนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันสักประมาณแบบปีสองปี
รักดีดาแต่มันก็ต้องแบบรู้ว่าในเวลาหลังจากนั้นต่อไปทุกคนมันแบบ

มันจะน้อยลงมันอยู่กันเหมือนเป็นเพื่อนแล้ว

ฉันไม่มีแฟนฉันก็อยู่ตัวคนเดียว

ไม่เราเล่นละครแล้วในเรื่องเป็นดร.

ใส่ไข่บันเทิงนิดนึงก็คุณแอฟก็ไปร่วมงานของทางพารากอนนะคะ
ก็ได้ไปเจอนักข่าวนักข่าวก็เลยถามสัมภาษณ์อัปเดต
นิดนึงถึงเรื่องที่เหตุผลคุณพ่อไปต่อว่าคุณสงกราน
แล้วที่พาน้องปีใหม่ไปดูชกมวยเนี่ย
แอปเขาก็ทราบไหมอะไรแบบนี้

คุณแอฟก็บอกว่าถ้าจะให้ตอบให้พูดกันตรงเนี่ย
ก็ตำหนิก็คือตำหนินั่นแหละค่ะ
สิ่งที่คุณทาทำไปไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลย

และที่เตือนคุณสงกรานก็ด้วยความเป็นห่วง
ถ้าเกิดคนที่สนิทจะรู้ว่าคุณตาทั้งรัก
และให้ความไว้วางใจในตัวคุณสงกรานมาตลอด
เพราะฉะนั้นเรื่องของการตักเตือน
เลยมั่นใจว่าคุณสงกรานเข้าใจ
มีคนจับจ้องสัพพนามที่สงกรานเนี่ย

หรือว่าเรียกกันแบบนี้อยู่แล้ว
คุณแอฟบอกว่าปกติเรียกคุณพ่อค่ะ

คนมองว่าโอกาสจะกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมเนี่ยคงยาก

แต่สำหรับแอปก็เหมือนอย่างที่เคยบอกไป

ถามว่ามีกำหนดวันหย่ากันไหม

และยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกัน
เหมือนเขากำลังเดินหน้าง้อเราอยู่

ตอนนี้เรียกว่าแอปใช้ชีวิตวันต่อวันให้ดีที่สุด
และกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของแอปคนเดียวแล้ว
เป็นเรื่องของครอบครัวที่จะช่วยกันเลี้ยงปีใหม่ให้ดีที่สุด

มันไม่ได้จำกัดอยู่ที่ว่าใครคือตำแหน่งอะไร

แสดงว่าเขาแยกกันอยู่เป็นปีแล้วแยกมาเป็นปีแล้ว

แล้วสุดท้ายก็ถามว่าที่ยังไม่มีการเซ็นใบหย่า
เพราะว่าทางคุณสงกรานยังไม่อยากหย่าหรือเปล่า

ก็อย่างที่พูดว่าหนึ่งปีที่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน

ทำไมนุ่นวรนุษย์โดนกักตัวที่เกาหลีตัวเองเคยโดนแบบเขาบ้างไหม

สรุปคุณนุ่นบอกว่าตกใจอะไร
คุณนายนุ่นโดนมาห้าหกครั้งแล้ว

นางบอกนางโดนมาห้าหกครั้งแล้ว
คือเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นการสุ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขาก็จะเชิญเข้าไปห้องที่ถูกแยกออกไป
ตอนนั้นคนก็มองวรนุษย์เต็มเลย

อ๋อ เข้าใจ

แล้วก็เขาก็ขอดูตัววันกลับ

โดนอย่างนี้มา๕๖ครั้งแล้ว
แต่ที่เกาหลีเนี่ยนี่คือครั้งที่สอง

กระแสเกาหลีที่คนไทยเดินทางมาตอนนี้

นางบอกนางโดนเป็นกรุ๊ปดาราก็โดนมาแล้ว

นะเอามาถึงเรื่องนี้นะฮะคุณเท่งเถิดเทิงนะครับ

หลังพบว่าคุณหม่ำเนี่ยป่วยหนักนะครับ

เนี่ยเพราะล่าสุดคุณหม่ำเองไม่สบายดูซุปผอมไปเลยนะ

เพราะคนรอบข้างเนี่ยก็เริ่มไม่สบายแล้วนะฮะ

เพราะว่าเราเป็นคนดื่มมากนอนน้อย

เป็นโรครอบนี้เนี่ยเขากลัวไปเลย